ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

ตอนนี้เวลาสดของรายการประมาณสี่โมงเศษเนี่ยนะคะ
ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองของประเทศไทยนะคะ

พูดเรื่องการเมืองกันมาระยะหนึ่งจนคุ้นชินกันแล้ว

แต่ในส่วนของเนื้อหา

ปัญหาต่างของรัฐบาลนะคะหรือว่า

แต่ว่าในระหว่างนี้ในระหว่างวันนี้

เป็นฉากเป็นซีนของพักประชาธิปัตย

ธรรมนูลใช่ไหมคะแล้วพักพักหลักหลักของฝ่ายค้านเสียงแตกกัน
ก็ก็ไปคนละยติกันเลยระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลก้าวไกลเนี่ยต้องพึ่งคนอื่นเยอะเพราะตัวเองมีเสียงน้อย
แล้วหนึ่งในกลุ่มคนที่เข้ามาก็คือของประชาธิปัตย์ แต่มันปริ่มมากค่ะคุณผู้ชมมันปริ่มมากๆจนทำให้การถอนชื่อของประชาธิปัตย์ออกไปแค่ สี่ห้า คนจบเลย
ต้องกลับไปร่วมกับเพื่อไทยนะคะวันนี้เราจะคุยกันในรายการ เราตามสวแล้วแปลกมากสวแต่ละท่านที่เป็นท่านเด็ดๆที่ออกมาพูดจุดยืนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อปิดสวิตช์ตัวเองเนี่ยนะคะอยู่ต่างจังหวัดหมดเลยค่ะไม่เป็นไร
เพราะว่าวันนี้ก็มีอีกหนึ่งซีนที่เกิดขึ้นก็คือของประชาธิปัตย์นะคะในรายการเราก็เลยเชิญรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
มาจากประชาชนปลดแอบนะคะมาสองท่านเหมือนเดิมค่ะ
คุณฟอร์ดนะคะฟอร์ดทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรี
เป็นเลขาธิการคณะแล้วก็มายค่ะ
มายเป็นตัวแทนของปลดแอบเช่นเดียวกัน
พัสราวลีธนกิจวิบูลผลสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

วันนี้ขอบคุณขอบคุณรองโฆษกภักดิ์ค่ะ
คือขออนุญาตใช้เวลานิดเดียวเดี๋ยวให้กลับไปประชุมสภาต่อ

ยังไงคะสี่ห้าท่านนี่อะไรคะประชาธิปัตย์อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
คือในส่วนของ เพื่อนสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ สี่ห้า ท่านเนี่ย
นะครับก็ วันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสคุยกับบางท่าน
ค่ะ นะครับก็เป็นเรื่องของความเข้าใจผิด
ในการที่ไปลงนามในยติในการรับรองยติ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจผิดเนื่องจากโดยปกติเนี่ย
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยก็มีการยื่นยติ
ทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็จะมีเพื่อนสมาชิกเนี่ย
ที่มาลงนามในการรับรองเนี่ยหนึ่งยติก็ประมาณยี่สิบท่าน
นะครับทีนี้เนี่ยที่เพื่อนสมาชิกที่ไปไปยื่นถอนเนี่ย
บางท่านก็ได้คุยกับผมนะครับเนื่องจากวันนี้ก็มีการประชุม
วิปรัฐบาลเมื่อช่วงบ่ายก็เลยได้มีโอกาสสอบถามด้วย
เพื่อนสมาชิกก็บอกว่าเนื่องจากเข้าใจว่าเป็นยติทั่วไป
ก็ได้ไปลงนามก็ตอนหลังก็มารู้ว่าเป็นยติ
ในการแก้ไขลำนูนก็เลยก็เลยมีการไปถอนชื่อนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลของบางท่านนะครับแต่ก็ส่วนท่านอื่นเนี่ย
ก็ยังยังไม่ได้สอบถามรายละเอียดกันนะครับ
คือถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะถ้าถ้าณตอนนี้ที่เราคุยกันมีเพิ่มเติมจากนี้
ท่านรองโฆษกบอกดิฉันนะคะคือตามรายชื่อเนี่ย
คือมีห้าคนของประชาธิปัตย์ที่ที่ถอนชื่อตัวเองออกจากยติ
ที่ยื่นโดยก้าวไกลแล้วก็ร่วมกับพักอื่นอีกถูกไหมคะ
ทีนี้ห้าท่านเมื่อสักครู่นี้ที่รองโฆษกบอกคือ
เข้าใจผิดตอนเซ็นให้ใช่ไหมคะไม่ใช่เข้าใจผิดตอนเอาออกนะ
เข้าใจผิดตอนเซ็นให้เข้าใจผิดตอนเซ็นให้ เดี๋ยวดิฉันไม่เคยเข้าสภา
อีท่าไหนคะคือคือเวลาคือลายเซ็นสอสอมันสำคัญมาก
อีท่าไหนคะคือไม่ได้รู้ว่าตัวเองเซ็นให้เรื่องอะไร
ให้ใครเขาจะเอาลายเซ็นไปทำอะไรมันมันเกิดขึ้นได้ไงคะ
คือโดยปกติเนี่ยก็จะเล่าให้ทางคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ชมได้ทราบว่า
โดยปกติเนี่ยสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยก็จะมีการยื่นยัตติทั่วไปอยู่แล้ว
ที่เราเห็นว่ามีการพิจารณาเรื่องของยติเนี่ย
ในการยื่นยติเนี่ยจะต้องมีการจะต้องมีการเซ็นผู้เสนอยติ แล้วก็มีผู้รับรองยติ
ฉะนั้นผู้รับรองยติเนี่ยเราก็ต้องไปให้เพื่อนมาเซ็นรับรองยติให้ได้ยี่สิบท่าน

ฉะนั้นการยื่นยติในสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยก็ยื่นกันเยอะอยู่แล้ว
นะครับก็ยื่นกันเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยบางทีผมเซ็นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ท่าน
บางทีเราก็ดูแต่หัวข้อ ว่ายื่นเรื่องอะไร
ซึ่งในเรื่องของตรงนี้เนี่ยผมก็แค่เข้าใจว่า
บางท่านเนี่ยก็มาให้เซ็นก็เซ็นไป

ว่าเป็นยติทั่วไปไม่ใช่เป็นยติเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ

ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ผมก็คิดว่าในฐานะที่เป็นสอสอนะครับก็
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเกิดความเข้าใจผิดแบบนี้นะครับ
ทั้งห้าท่านเนี่ยนะคะที่รองโฆษกได้คุยมาเนี่ยห้าท่านมีมีใครบอกไหมว่า
จริงก็ตั้งใจเซ็นให้เขานั่นแหละแต่เปลี่ยนใจหรืออย่างนี้
คือรู้ตั้งแต่ตอนเซ็นว่าเซ็นให้เขาเรื่องอะไร

ไม่ว่าจะเป็นคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุลิน

คุยกันแล้วก็เลยเปลี่ยนใจก็เลยดึงออก

คือโดยข้อที่จริงเนี่ยผมก็เคารพในเอกสิทธิ์
ของเพื่อนสมาชิกที่เป็นผู้แทนรัศดรในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ทีนี้เนี่ยในส่วนของข้อที่จริงเนี่ยผมเข้าใจว่า
เนื่องจากตอนที่เราประชุมพักเนี่ยเราได้มีการคุยกันนะครับว่า
ในส่วนของการลงนามในยติเนี่ยซึ่งท่านชินวรบุญเกียรติขออนุญาตเอ่ยนามท่าน
ซึ่งท่านเป็นประธานวิบของประชาธิปัตย์เนี่ยก็ได้แจ้งให้เพื่อนสมาชิก
ทราบอยู่แล้วว่าให้ลงนามในในร่างเดียวในยติเดียวของวิปรัฐบาล
เพื่อความเพื่อความเป็นเอกภาพนะครับอันนี้ก็เนี่ยก็มีการซึ่งทุกคนก็ลงนามในร่างนี้
แต่เนื่องจากยติเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่ได้มีการห้ามว่าว่าเซ็นได้แค่ร่างเดียว นะครับ
ก็อาจจะเป็นการเกรงใจกันนะครับเมื่อมีเพื่อนสมาชิกมาขอให้เซ็นรับรองร่างอื่น
ก็สามารถรับรองญัตติอื่นได้ซึ่งซึ่งไม่ใช่ว่าการที่ไปเซ็นรับรองร่างนี้แล้วจะเสียสิทธิ์
ไม่สามารถไปเซ็นอีกร่างหนึ่งได้หรือยติหนึ่งได้
ฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของของความเกรงใจในการที่จะไปเซ็นนะครับในเซ็นในเรื่องของของการรับรองยตินะครับ

เดียวไม่ได้ไม่ใช่ก็คืออาจจะได้หลายยตินะครับ
ก็เพื่อนสมาชิกอาจจะเป็นเรื่องของ แต่ละท่านก็มีเหตุผลต่างๆนานานะครับ
เข้าใจค่ะแต่ว่าคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวที่บอกว่า
คุณจุลินคุณบัญญัติคุณชวนแม้กระทั่งคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนี่
คุยกันหนักในกลุ่มว่าเราจะต้องเอาออกนะเราต้องเป็นมติพักนะ
เราร่วมรัฐบาลนะมีเรื่องนี้จริงหรือเปล่าคะ?
คือผมไม่ได้ยินนะฮะแต่แต่ผมคิดว่าโดยโดยหลักการเอานี้โดยหลักการดีกว่าครับ
ว่าในในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยเรามีวิปนะครับ
ซึ่งวิบเนี่ยก็คือคณะกรรมการประสานงานเนี่ย
โดยตามมารยาทเนี่ยเพื่อความเป็นเอกภาพในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลเนี่ย

ฉะนั้นสิ่งที่วิบเราได้มีการประชุมแล้วก็ตกลงกันเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เอามาสู่ที่ประชุมพัก
แล้วพักก็จะมีมติไปในทิศทางเดียวกัน
เพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้ลงมติหรือกระทำงานใดให้เป็นไปในทางเดียวกัน

ก็เป็นที่ชัดเจนว่ามีการลงนามไปในร่างของวิบรัฐบาลแล้ว
ทีนี้เมื่อมีร่างอื่นมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของข่าวที่ออกมา
อาจจะเป็นเรื่องของ การทบทวนในเรื่องของ ความเหมาะสมในเรื่องของ
อาจจะไม่ใช่เรื่องถูกต้องไม่ถูกต้องเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องไม่ถูกต้อง
อาจจะเรื่องของความเหมาะสมในเรื่องของสถานการณ์
ก็อาจจะเป็นพิจารณาในทบทวนแล้วก็ถอนชื่อเองนะครับ
แต่คิดว่าท่านชวนท่านบัญญัติเนี่ยนะครับก็คงท่านท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
ท่านคงไม่ได้เข้ามาก้าวร่วงในส่วนนี้นะครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นดุลพินิษฐ์ของเพื่อนสมาชิกเองที่ที่แต่ละท่านไปถอนออกมานะครับ
นอกเหนือจากประชาธิปัตย์ไม่ใช่แค่ประชาธิปัตย์นะคะ
เพราะว่ามีอีกหนึ่งรายชื่อที่เป็นของชาติไทยพัฒนาด้วยนะคะ
ซึ่งคุณวราวุฒิเองก็ออกมาพูดนะคะบอกว่าไม่ได้สั่งแต่ว่าก็คุยกัน
ก็อาจจะเรียนไม่ทราบว่าวิธีการคุยกันของนักการเมือง
เวลาทำงานการเมืองเป็นยังไงนะแต่ว่าอันนี้คือลักษณะที่เป็นคำอธิบายของทาง
ทางคุณอัครเดชในฐานะรองโฆษกพรรคนะคะงั้นมาถามทางนี้ที่รอดูอยู่ค่ะ
ปลดแอบปลดแอบแคร์ไหมคะว่ายัตตินี้ต้องเป็นพักไหนเสนอ
ต้องมีใครร่วมเราจะคอยดูนะว่าใครเป็นคนเสนอใครร่วมใครยกมือใครถอนออก
คือปลดแอบแคร์แคร์ไหมสนไหมหรือใครก็ได้
คือเรื่องอย่างที่บอกว่าในขบวนการที่ภาคประชาชนเนี่ยเสนอข้อเรียกร้องอะไรไปใช่ไหมครับค่ะ
ที่เราออกมาอยู่บนท้องถนนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรามองเห็นนะเบื้องแรกว่า
รัฐสภามันไม่ฟังก์ชั่นแล้วเราเลยจำเป็นต้องออกมาสร้างแรงกดดัน
ทีนี้พอเราพูดอะไรออกไปก็แล้วแต่เราไม่ได้ส่งไปยังพักใดพักหนึ่ง
ไม่ได้ส่งเสียงไปยังสอสอคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
แต่เราส่งไปทั้งสภาครับว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการและคุณต้องทำให้เรา
ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นไม่ค่ะไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นพักไหน
เราเป็นฐานเสียงพักนี้เราหวังว่าพี่คนนี้จากพักนี้

ไม่เกี่ยวค่ะคือในมุมหนูหนูมองว่า สอสอแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในสภานะคะ
ควรจะต้องรับฟังเสียงของประชาชนถ้าพวกคุณอยากทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
พวกคุณต้องฟังเสียงของประชาชนว่าประชาชนต้องการอะไร
แล้วก็นำไปผลักดันต่อในสภาเพื่อให้มันเกิดผลนะคะ
อืมทีนี้อันนี้ก็ถามต่อหน้ารองโฆษกของพักเลยนะคะว่า
คือพอเราคือเราไม่ได้สนใจว่าเป็นยติที่นำโดยพักไหนหรือสนับสนุนโดยพักไหน
แต่ว่าพอมันเห็นข่าวลักษณะแบบนี้ว่าเอ๊ะมีของเก้าไกลอีกยติหนึ่ง
คือมันก็ไปยันกันได้นะคะถ้าสมมุติมันเข้าไปได้
แล้วประชาธิปัตย์ถอนออกไปห้าชื่อและปริ่มอยู่แล้วฮวบลงมาเลย
คือต้องกลับไปใช้แผนที่ให้เพื่อไทยเป็นคนนำเรียนใช้ภาษาชาวบ้านนะ
อันนี้เรารู้สึกอะไรถามต่อหน้าท่านนะคะ
คือรู้สึกอะไรกับพักการเมืองที่ถอนไหมซึ่งไม่ได้มีเฉพาะประชาธิปัตย์มีชาติไทยพัฒนาด้วย
จริงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษกับพักนะคะ
แต่ว่าอย่างที่เราบอกค่ะว่าพวกคุณเป็นสภาพผู้แทนรัศดร
พวกคุณก็ต้องฟังเสียงเราฟังว่าตอนนี้สิ่งที่เราบอกตั้งแต่วันที่สิบหกที่มีการชุมนุมนะคะ
เราได้มีการยื่นเส้นตายไปแล้วว่าเราต้องการให้เอามาตราสองหกเก้าถึงสองเจ็ดสองออก
เพื่อที่เป็นการเอาสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เราบอกไปอย่างชัดเจนแล้วว่ายังไงคนที่
เป็นคนที่คอยขัดขวางการมีรัฐธรรมนูญใหม่ของเราเนี่ย

เพราะฉะนั้นสิ่งหลักสำคัญที่เราต้องการที่จะสื่อให้ทุกพรรคการเมือง

ก็คือความต้องการของเราคือเราต้องการรัฐธรรมนุนใหม่ค่ะ
แล้วสวสองร้อยห้าสิบคนคือกล้างขวางที่ไม่ให้เรามีรัฐธรรมนูลใหม่
เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่พวกคุณนะคะว่าพวกคุณจะผลักดันต่อยังไง
ที่ที่ทางปลดแอบพูดถึงนะคะก็คือพูดถึงมาตราสองร้อย
ซึ่งมันคือทั้งยวงเกี่ยวกับสวแล้วก็อำนาจของสวที่ใช้

ถ้าเราถ้าเรานับเป็นปีก็คือแปดปีแรก
เท่ากับว่าถ้าสมมุติสองรัฐบาลอยู่เต็มเท่ากับว่านายกสองคนนี้
จะมาจากการโหวตของสวด้วย
ยังไม่นับรวมกรณีว่ายุบสภาแล้วเลือกยุบสภาแล้วเลือกนะ
คือแบบเต็มอย่างน้อยนายกสองคนก็แปดปีค่ะ

ทีนี้ทัศเทพค่ะฟอร์ดในในส่วนของยื่นยติ

แต่บทบาทพอเกิดขึ้นในสภาอันนี้คงสำคัญ
เพราะสุดท้ายแล้วยกมือแบบไหนก็อีกเรื่อง
เอางี้นะคะเอาภาพกว้างไม่ใช่เฉพาะสอสออย่างเดียว
สสและสวที่แสดงความเห็นผ่านสื่อตอนนี้
ตอนนี้ในฐานะคนที่เฝ้ามองอยู่นอกสภาคิดยังไง
เขาจะเคลื่อนกันยังไงมีใครหลอกเราไหม
หรือมีใครกระโดดหนีไหมหรือยังไงฮะ
ครับสำหรับท่าทีของ ทุกฝ่ายเลยค่ะ
ทั้งในสภาไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวนะ

มีตอนนี้มีร่างสอสลเข้าไปแล้วทั้งทั้งสอง
ฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านใช่ไหมครับก็เป็นที่น่าจับตาดูว่า จะมีผลการพิจารณาอะไรยังไงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี้ ทีนี้ในในส่วนของสวเนี่ย เสียงแตกแตกเหลือเกิน อืม
ตกลงเรียกเสียงแตกหรือเสียงยังไงที่ไม่แน่ใจ
คือหมายถึงความเห็นแตกต่างกันเหลือเกินซึ่งมีทั้งบอกว่า
โอเคยอมให้ปิดสวิตช์ยอมให้ลดอำนาจนะ
แต่ไม่ยอมให้ตั้งร่างรัฐมนุนใหม่
บางคนก็บอกไม่เอาอะไรเลยบางคนก็พูดวนไปวนมา
ทีเนี้ย product สุดท้ายที่เราต้องการในการเคลื่อนไหวนี้คือ
มีร่างรัฐมนุนฉบับใหม่ ที่มาจากประชาชน
สสรก็ต้องมาจากประชาชนร้อยเปอร์เซ็นต์
เราไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งทางอ้อมอันนี้ต้องเรียนให้ทราบ
เราเห็นด้วยว่าอำนาจในการสถาปนารัฐมนูลเนี่ย
ในวิชาธรรมนูลนะ ถ้าอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
มันต้องเป็นของประชาชนดังนั้นใครที่จะมาเลือกคนล่างเนี่ย
ต้องเป็นประชาชนเท่านั้นเป็นผู้แทนก็ยังถือว่าใช้ไม่ได้
ทีนี้มาในส่วนของ product สุดท้ายอย่างที่บอก
ก็คือการร่างรัฐมนูลใหม่สวมีจำนวนมากเลยครับ
ที่แสดงความเห็นในลักษณะว่าไม่ยอมให้มีการร่างรัฐมนูลใหม่
บอกว่ามันเสียเวลาบ้างบอกว่ามันขั้นตอนเยอะแยะ
บอกว่าจะมาทุบบ้านเขาบ้างอืมทีนี้เรามามองใน

ทั้งที่มาที่ไม่เป็นประชาธิปไตยคณะผู้ล่างแต่งตั้งมาจากคณะรัฐประหาร

เนื้อหาให้อำนาจสถาบันการเมืองที่มาจากการแต่งตั้ง
ให้มีอำนาจพอกับที่มีที่มาจากการเลือกตั้งได้

คุณบอกว่ามันเสียเวลาคุณบอกว่ามันยุ่งยาก

คุณค่าของมันคืออะไรคุณค่าของประชาชนที่มีต่อรัฐมนุนหกศูนย์
ผมเชื่อว่าประชาชนไม่น้อยนะครับ

คิดว่าอยู่มันมาด้วยอยู่ใครเขาก็ประธานมาให้เราก็ไม่รู้

เพราะมันเถียงกันหลายเวทีแล้วแต่มันมีเรื่องประชามติด้วยนะ

เกิดขึ้นจริงไม่ว่าคุณจะเป็นสอสอพักไหนหรือสวก็ตาม
คุณต้องอำนวยความอำนวยความสะดวกให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเปิดช่องทางให้เราได้มีรัฐธรรมนูญใหม่ คือแปลว่านะคะในส่วนของข้อเรียกร้องของปลดแอกยังไม่

เอารัฐธรรมนุนใหม่ทั้งฉบับแน่
โดยสสรและสสรคือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูล

ผมเองเนี่ยได้ฟังน้องฟอร์ดแล้วก็น้องไมค์
มีเจตจำนงในการที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็อยากจะเรียนกับทาง คุณจอมขวัญนะครับว่า
เราเองในฐานะที่ ร่วมรัฐบาล
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ประกาศเจตนาสามเรื่อง
ก็คือหนึ่งก็คือนโยบายพักต้องไปปฏิบัติได้จริง
นะครับ ก็คือเรื่องของการประกันรายได้เกษตรกรนะครับ

สองก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
สามก็คือเรื่องของต้องรัฐบาลเนี่ย

เราเองเนี่ยที่วันนี้เนี่ยที่เรามาลงนามในพักเนี่ย
ร่างแล้วก็ยติของทาง วิปรัฐบาลเนี่ย
เพราะเราเล็งเห็นผลว่าเราต้องการให้การแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย
ประสบผลสำเร็จเพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องแก้
อย่างทางท่านหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ย
ก็ได้ยืนยันมาตลอดว่า ตัวมาตราสองห้าหกเนี่ยเราต้องแก้ให้ได้ก่อน
คือถ้าเราไม่แก้สองห้าหกเนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งคิดเลยว่าเราจะแก้อย่างอื่นได้
ฉะนั้นสองเจ็ดสองเราเราแก้ไหมเราก็ต้องไปผลักดันการแก้ในชั้นของสสรนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ย ร่างที่ทางวิปรัฐบาลเนี่ยก็คือทุกพรรค
เราต้องการสะดอกกุญแจ

เมื่อเราแก้สองห้าหกได้นะครับเราก็ถึงจะไปแก้สองเจ็ดสองได้
ฉะนั้นถ้าเราไปแก้สองเจ็ดสองพร้อมกับสองห้าหก
โอกาสที่เราจะมีความสำเร็จในการที่จะแก้เนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราจะทำไง
ก็คือวันนี้ร่างที่รัฐบาลยื่นเข้าไป
นะครับในในส่วนของที่เป็นร่างและเป็นยติของวิบรัฐบาลเนี่ย
ก็คือเราแก้สองห้าหกให้ให้มีการแก้ไขรัฐมนูลได้ก่อน
โดยการตั้งสอสอรอขึ้นมานะครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราเอาร่างนะครับที่ไปปิดสวิตช์สวเลย

เราก็คิดว่าความสำเร็จในขั้นแรกเนี่ยที่เราจะแก้ไขรำนูนเนี่ย

ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือตอนนี้เราขอสะดอกกุญแจดอกแรกก่อน

แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยากจะมีการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย

จริงว่าเราถ้าเรามองผลสำลิดความสำเร็จในการแก้ไขลำนูน
เป็นสิ่งที่เราต้องการให้เห็นผลเนี่ย
โดยให้ประเทศชาติมันเดินหน้าไปได้
สิ่งแรกก็คือเราต้องแก้นะครับสองห้าหกก่อน
วิบนะครับรัฐบาลได้ยื่นยตินี้เข้าไปก็คือการแก้สองห้าหก
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีการตั้งสสรสิ่งที่ พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นปลดแอกหรือพี่น้องทุกกลุ่มสาขาอาชีพทุกกลุ่มคนเนี่ยต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในตรงไหนเราก็ไปผลักดันผ่านสสรซึ่งสสรที่เราจะตั้งเนี่ยทั้งหมดสองร้อยคนในร่างที่เราจะเข้าวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี้นะครับกันยาเนี่ยสองร้อยคนก็มาจากการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับมาจากในส่วนของสมาชิกรัฐสภาเลือกกันเนี่ยก็คือยี่สิบมาในส่วนของทาง
ที่ประชุมอธิการบดีเลือกมาเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินสิบในเรื่องของความเชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์อีกสิบแล้วก็มาจากน้องๆนักศึกษาเนี่ยอีกสิบก็เป็นก็เป็นสองร้อยซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถตั้งสสรได้เนี่ยสิ่งที่น้องอยากจะต้องการผลักดันในเรื่องของการปิดปิดสวิตช์สวสองเจ็ดสองเราสามารถแก้ได้ นะครับเราสามารถแก้ได้แล้วผมคิดว่าตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์
ความเร่งของนอกสภาและฝ่ายค้านบางส่วนเนี่ยต้องการทันทีที่จะปิดสวิตช์สวคือไม่ต้องการให้สวมีบทบาทหลังจากนี้อีกต่อไปถูกไหมคะในขณะที่อย่างที่ทางรองรองโฆษกบอกก็คือว่าคือให้ไปแก้ที่ต้นทางเลยแล้ว ก็คือเราเริ่มกันใหม่หมดเลยแต่คำถามก็คือว่ามันจะวนครับ ครับกลับมาที่เดิมตรงที่ว่า ถ้ามีสส
ลนี่ไม่ได้อยู่ดีๆดีดนิ้วปุ๊บสามเดือนได้ร่างร่างเสร็จแล้วปุ๊บสามเดือนได้ไม่ใช่นะคะคือจะกินระยะเวลาหน่วยอาจจะเป็นปีจึงเป็นที่มาที่ว่ายังเถียงกันอยู่ตรงสวเนี่ยแหละค่ะว่าสวจะมีไหมถ้ามีอยู่จะทำได้แค่ไหนแม้กระทั่งสวเองยังเถียงกันเองเลยว่าตกลงตัวเองจะอยู่ตรงไหนแล้วจะอยู่โดยมีอำนาจแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องสวไม่ว่าจะวนไปที่ไหนจะกลับมาที่สวค่ะ

อำนาจล้นเกินประชาชน อันนี้คือเรื่องที่ ตัวสวเองก็ควรที่จะต้องเข้าใจได้ แล้วทีนี้เนี่ย สิ่งที่เรากำลังเรียกร้องค่ะคือเรากำลังบอกให้ชัดเจนว่าพวกคุณไม่มีความชอบธรรมพอในการที่จะมากำหนดกรอบอำนาจของใคร แล้วก็ไม่มีความชอบธรรมพอในการที่จะ มาเลือกนายกหรือว่ามากำหนดว่าจะแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ได้
พวกคุณควรจะต้อง รู้สึกในในจุดยืนของตัวเองอะค่ะว่ามันไม่เหมาะสมแล้วมันไม่สมควร ก็หนูพยายามใช้คำพูดที่เบาที่สุดแล้ว
นี่แหละค่ะคือ สิ่งที่เราบอกอยู่ตลอดเวลาค่ะว่าสวสองร้อยห้าสิบคนนี้ไม่มีความชอบธรรมในการปฏิบัติหน้าที่อยู่เลย
เพราะฉะนั้นพวกเขาควรจะต้องรู้ตัวค่ะ

แต่แต่อันนี้ตรงไปตรงมานะคะคือมายคิดจากจากวิธีการมองของมาย
จากด้านที่มายยืนอยู่เพราะฉะนั้นคือมันย่อมจะเกิดอุปสรรคได้
อันนี้ที่ฉันคิดเองนะคะคือเป็นไปได้ที่มันอาจจะเกิดอุปสรรคได้อยู่ดี
เขาบอกเออไม่ต้องมีพวกฉันแล้วแหละเดี๋ยวเออพวกฉันไม่ควรจะมีอำนาจแบบนี้แล้วแหละ
มันยากมากซึ่งมันเป็นเหตุที่คนที่อยู่ในสภาเองต้องเผชิญ
คือมันไม่เหมือนกับเราเรียกร้องนอกสภาเข้าไปนะคะ
คือคนที่เขาเจอหน้ากันทุกวันเดินผ่านกันบ่อย
อยู่ดีบอกเอ้ยพี่อย่าลืมโหวตว่าตัวเองไม่ต้องทำหน้าที่นี้แล้วนะ
เราเข้าใจมันได้แค่ไหนคะว่ามันมันควรจะต้องแบบ
ดิฉันควรจะใช้คำว่าอะไรไม่ถึงกับปรณีประนอมนะคะ
แต่ว่าคือเหมือนกับพอจะไปด้วยกันได้ครึ่งทางอะ
หรือไม่ได้เลยปลดแอกไม่ได้เลยหรือเปล่า
ในฐานะที่ คุณเป็นองค์กรรัฐธรรมนูล
คุณเป็นองค์กรที่เรียกว่าอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบไม่ใช่มาเกรงใจกัน
ไม่ต้องมาเกรงใจกันเองสสไม่ต้องเกรงใจสวสวไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจสสสส
ไม่ต้องเกรงใจกันเองคุณที่คนต้องเกรงใจสุดคือประชาชน
ประชาชนเรียกร้องอะไรไปคุณมีหน้าที่ต้องไปทำตามนั้น
สิ่งที่ประชาชนต้องการมันต้องถูกกระทำ
หมายถึงทำให้สำเร็จในสภา คือพวกคุณอาจจะเกรงใจกันเอง
ว่าตอนนี้ฟังประชาชนหน่อยนิดนึงไหม
แล้วตอนนี้ประชาชนต้องการอะไร อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าถ้าเกิดส
จะขวางไม่ยอมให้เอาอำนาจตัวเองออกเนี่ย

สมมุติสสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านประชาชนดันว่า
จะเอาสวปิดสวิตช์สวเอาสวออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

โหวตห้าร้อยเสียงของสสเอา

มันเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าสวห่วงอำนาจห่วงสถานะ
และผลประโยชน์ที่ตัวเองพึงได้
คุณจะยืนอยู่ในสังคมแบบนี้จริงเหรอ
ฝากไปถึงสวถ้าเกิดเขาคิดอย่างนี้จริงนะ
รองโฆษกค่ะ คือเอาจริงๆสิ่งที่เรากังวลที่สุด ครับ
สำหรับกรณีว่าถ้าเสนอเรื่องสวไปเลย
อย่างที่ทางฝั่งนอกสภาเขาต้องการ
ปัญหาที่แท้จริงในสภามันจะเกิดลักษณะแบบไหนคะ

กับคุณจอมขวัญแล้วก็น้องฟอร์ดแล้วก็น้องมาย

คืออย่างท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยท่านมาเนี่ยโอเค
ถึงแม้ว่าสวจะมาโหวตเลือก พลเอกประยุทธ์
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าการจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย

นะครับไม่นั้นก็จะบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้

ที่จะทำให้พักภูมิใจไทยแล้วก็พักประชาธิปัตย์เนี่ย

เพราะว่าถ้าทาง พักแก่นำ
ก็คือพรรคพลังประชารัฐสามารถรวบรวมเสียงสสได้เกินสองร้อยห้าสิบ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสวจะมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเรียนว่าถึงแม้สวจะมาเลือกนะครับ
เสียงสอสอก็ยังสำคัญอยู่ในการที่จะต้องตั้งรัฐบาล
นะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะชี้แจงพี่น้องประชาชนให้ให้ได้รับทราบนะครับ
ไม่ใช่ว่าวันนี้สวมามาโหวตเลือกนายกแล้ว

แล้วเอาเสียงสวมามาช่วยในการบริหารราชการแผ่นดินไม่ใช่

ก็เพราะว่ามีเสียงสอสอเนี่ยที่มาจากประชาชนเนี่ย
สนับสนุนเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนรัศดร

วันนี้เนี่ยเราระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้

เวลาเราจะผ่านร่างงบประมาณ

แล้วเราเอาเอาเสียงสวมาช่วยโหวต

อันนี้มันก็เป็นหลักประชาธิปไตยสากลอยู่แล้ว

ก็คือไม่ให้สวมาเลือก
ซึ่งอันนี้เนี่ยเลือกนายกรรมตรีมาโหวตเลือกในขั้นแรก

เพราะว่าสวเนี่ยก็ไม่ได้มาจากตามมาตราสองหกเก้าเนี่ย

ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชนดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือสวไปทำหน้าที่ของสวใน
การกลั่นกรองกฎหมายสวไม่ควรจะมาเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ที่ผ่านมาเนี่ยการมีรัฐบาลของของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมาเนี่ย
ที่เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนรัศดร

จะต้องเห็นแก่พี่น้องประชาชน

ผมมาจากจังหวัดราบบุรีผมคิดถึงพี่น้องประชาชนตลอด
คนเป็นผู้แทนรัศดรเนี่ยสัญชาติยานที่สำคัญที่สุดก็คือ
ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดถึงพี่น้องประชาชน
ถ้าคุณไม่คิดถึงพี่น้องประชาชนคุณเป็นผู้แทนรัศดรได้แค่ครั้งเดียว
ทุกคนเวลาทุกวันนี้ผมจะพูดจะทำอะไรก็แล้วแต่เราคิดถึงพี่น้องประชาชน
แล้วผมคิดว่าส่วนใหญ่ของสอสอเนี่ยก็คิดถึงพี่น้องประชาชน
เราไม่ได้คิดถึงตัวเราเองเลยเวลาเราจะทำอะไรเวลาเราเราจะคิด
กระทั่งเรื่องเรือดำน้ำที่ให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญ
เราก็คิดถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน
ถ้าเราคิดถึงว่าเฮ้ยเราเป็นพักร่วมรัฐบาลแล้วเราอย่างไรนะครับ
เราลากกันไปไม่ใช่เราก็ออกมาจนสุดท้ายเราก็ชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำไป
นี่คือสิ่งที่พักประชาธิปัตย์กำลังกำลังทำว่า
อะไรที่ที่ประชาชนต้องการเราก็ไปยืนอยู่ในจุดนั้นนะครับ

คือประเด็นเรื่องของ สวเลือกนายกกับประเด็นเรื่องของรัฐบาลที่เสียงต้องเกินครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยกลับมาขอโฆษณาแวบเดียวค่ะ

คืออย่างนี้ผมผมมีคำตอบว่าเออถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะบอกว่า

แต่อย่าลืมนะครับว่าธรรมชาติของ
คือสมมุติใครเป็นสอสอใครเป็นพักการเมืองเนี่ย

อยากที่ไม่ได้หมายถึงการหายหาอำนาจ
เอาแบบแบบปกติอะ

ถ้าเราตั้งพักการเมืองเราก็อยากเป็นรัฐบาล
เพื่อที่จะไปบังคับใช้เอานโยบายที่เราหาเสียงกับประชาชน
ให้มันไปทำให้เกิดขึ้นจริงได้
ดังนั้นการร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้

มาจากคอสชแต่งตั้งใช่ไหม

แล้วสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันเดาได้ไม่ยากครับว่า

ซึ่งเป็นคนชื่อเดียวกันเนี่ยเป็นคดี
มันเป็นไฟล์บังคับนะว่าคุณต้องร่วมกับฝั่งนี้เท่านั้น

เฉพาะสอสอมันต้องเกินครึ่งถึงจะตั้งรัฐบาลได้
ส่วนเรื่องโหวตนายกเนี่ยมันใช่มันมีสวก็จริง
แต่อันนี้ยังไงรัฐบาลก็ต้องเกินของตัวเองได้อยู่
แต่ฟอร์ตกำลังจะบอกว่าเอาความเป็นจริงนะครับ
ว่าถ้าโหวตได้ตัวนายกมาใช่ไหมคะ
ยังไงรัฐบาลที่เกิดแล้วก็เกินเกินครึ่งของสอสอที่มี
มันจะมาโดยธรรมชาติอันนี้พยายามจะอธิบายแบบนี้ใช่ไหม

คือย้อนกลับไปไกลมากจริงไม่อยากจะย้อนแต่มันต้องย้อน
เอาแบบสั้นนะ แบบสั้นก็คือการคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ของกกต.

ใช่ไหมหมายยิ้มหวานเลย
ใช่ไหมครับ มันมีสองประเด็นก็คือสวเนี่ยเป็นแรงจูงใจว่า
เราต้องเลือกฝั่งนี้เท่านั้นถึงแม้โอเคพรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่ได้อยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาก
แต่ว่า เพื่อที่จะ implement นโยบายของตัวเองเราต้องร่วมรัฐบาลแล้ว
เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยยังไงก็เลือกประยุทธ์

ขออนุญาตตัดตัดจังหวะฟอยค่ะขออภัยขอขอไมค์พูดอีกหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จบแล้วเดี๋ยวปิดที่สสสั้นเชิญค่ะ
จริงต้องการที่จะบอกทุกคนให้อย่างชัดเจนนะคะ
ก็คือ ทุกคนที่ทำงานอยู่ในสภาสิ่งที่เรามีปัญหาตอนนี้ก็คือ
มีปัญหากับที่มาของสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาทำตัวเป็น ก้างขวางไม่ให้เราแก้รัฐธรรมนูญ
เพราะจริงสวที่บอกว่าตัวเองเป็นกลุ่มอิสระออกมาเนี่ย
เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขายอมให้ไม่ได้ที่จะมีการตั้งสอสรเพื่อร่างรัฐมนุนใหม่
ซึ่งตรงนี้มันเลยเห็นชัดเจนค่ะว่าพวกเขาไม่มีความเป็นประชาธิปไตย
พวกเขาเป็นตัวขัดขวางประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราถึงต้องให้คนที่มีมี agenda ว่า
ก็ต้องการที่จะขัดขวางประชาธิปไตยมาทำงานแล้วก็กินภาษีของเรา
แล้วก็ใช้อำนาจเกินขอบเขตของเราซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เรามีปัญหาค่ะ
เราเลยต้องการที่จะให้คนที่อยู่ในสภาค่ะผลักดันผลักดันให้เอามาตรา สองหกเก้า ถึง สองเจ็ดสอง ออก
ก็คือเอาที่มาของสวสองร้อยสิบคนนี้ออกไปเลย
นั่นก็ยังพอเป็นไปได้ก่อนค่ะ
คือที่ที่มายพูดค่ะคุณผู้ชมคือที่เราพูดถึงสวนะตอนนี้
อยากให้แก้ปิดเบอร์มาอยู่ในบทเฉพาะการ

ปกติคือมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดที่ว่านะคะ

ขออภัยเวลารายการถัดไปด้วยค่ะ

แต่ถ้าสมมุติในในสภาเขามีการคุย

วันต้องต้องคุยคือจะคุยอะไรก็แล้วแต่

แล้วก็ยึดข้อบังคับสภาเป็นหลัก

ฉะนั้นสิ่งที่เราจะไป พิจารณายติเนี่ย
เราต้องได้ตามรัฐมนูลก่อนก็คือ สองห้าหก
ว่าถ้าเราจะโหวตให้ยติไหนเนี่ยหรือร่างไหนเนี่ย
ผ่านเนี่ยก็จะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องไป
สะดอกกุญแจอันนี้ให้ได้ก่อน แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังไม่พอนะในวาระที่สามเรายังต้องได้เสียงของฝ่ายค้านเนี่ย นะอีกจำนวนหนึ่งนะครับอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น ส่วนที่เราจะต้องล้างมาตราสองห้าหกออกไปก่อนก็เลยอยากจะให้ น้องฟอร์ดและน้ค่ะ องไมค์เนี่ยที่อยากจะแก้เนี่ยให้ให้อดทนนิดนึงเรา
ต้องไปเป็น step step อ่าแต่ทีนี้ใน ค่ะเรียนทราบมีข้อโต้แย้งแต่เวลาดิฉันหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรานั่งคุยกันต่อหลังรายการนะคะยังไงวันนี้สวัสดีทั้งสามท่านก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ